ดูนี่เด็กสองคนนะฮะสไตล์บ้านติดดินติดดินเหมือนกันนะฮะ
เขาชอบเพลงช่วงที่แหมโจ๊ะเหลือเกินนะสายฟ้าพายุช่วงนี้
คอนเสิร์ตไปเลยจ้าพี่ป้าน้าอาทั้งหลายแต่จะร้องเพลงอะไรนั้นไปดูจ้า

ขอโทษนะคะแฟนคุณขอพา

เพลงฮิตของเด็กแว้นหัวทองเขานะคะแต่นี่ดูจากคลิปทั้งสายฟ้าทั้งพายุแม่มีการเตรียมจังหวะกลองกันด้วยนะ
เอาแบบนี้ก่อนสิแล้วเดี๋ยวร้องท่อนนี้แหม่สนุกสนานเต็มที่เลยนะคะ
เสียงร้องเนี่ยทรงพลังมากแต่สังเกตกลองเขาดีไหมคะ
หาอะไรที่ใกล้ตัวใกล้มือไปก่อนนะฮะ
เห็นแบบนี้แล้วคุณพ่อนดคุณแม่ชมต้องสนับสนุนความชื่นชอบของน้องนะ
ซื้อคลองให้แล้วนะต้องส่งไปเรียนร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะน่าจะดีนะคุณผู้ชมนะ
แล้วถ้าคุณแม่ชมพู่คลอดลูกสาวออกมาบอกเลยว่าสบายใจได้เลย
กล่อมน้องนอนนะไม่รู้ว่าน้องจะหลับตานอนหรือว่าลุกขึ้นเต้นไปพร้อมพี่ด้วยนะ
คุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันไปนะเพราะว่าสองคนนี้สนุกสนานคึกคักกันตลอดเลยนะจ๊ะ
น่ารักดีนะเป็นฝาแฝดที่เข้ากันเข้ากันนะ